พาไปดูอีกหนึ่งเหตุการณ์ดีกว่าตอนนี้เขาเป็นกระแส
เป็นมาสักพักหนึ่งแล้วแหละแต่ว่าเพิ่งมามีโด่งดังอีกครั้งหนึ่ง
สำหรับการกินข้าวโพดด้วยเทคนิคใหม่ใช้สว่านไฟฟ้า
คลิปนี้เนี่ยเป็นชายหนุ่มเขาใช้สว่านไฟฟ้ากินข้าวโพดไปด้วย
แต่เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นจะเป็นยังไงติดตามเลยค่ะ
เรามีการเบลอหน้าไปด้วยนะคะ เพราะว่าก็มีความอืมหวาดเสียว

รู้สึกตอนนี้อ่านไปด้วยกำลังสับฟันตัวเองไปด้วยอยู่นะ

เดี๋ยวแล้วทำไมต้องใช้สว่านกินข้าวโพด
เป็นเทคนิคเขาแบบเท่ไงพี่มิ้ว

รู้สึกว่าเออเราต้องแบบมีความกิ๊บเก๋ทำบ้าง

ง่ายเราไม่ทำต้องทำอะไรยาก เราเออนะคะ
ขอกัดแบบปกติมีสุนทรีย์ดีกว่านะคะ
แต่ว่านี่เป็นเหตุการณ์ที่หนุ่มชาวจีนนะคะ
ไม่ใช่ชาวไทยนะคะก็อยากจะเกาะกระแสไวรัล
อัดคลิปวิดีโอโชว์กินข้าวโพดด้วยสว่านไฟฟ้า
แต่นี่แหละค่ะกะระยะผิด

ทำให้ดึงฟันกระต่ายของเขาร่วงหลุดทันทีสองซี่นะคะ
ทำเอาชายหนุ่มอาวยังไม่ทันกินถึงไหนเลย
และคราวนี้นะฟันกระต่ายหายไปสองซี่นะ

หน้าซีดเลยทีเดียวนะคะสำหรับหนุ่มคนนี้
เหตุการณ์ยังไม่จบเพียงเท่านี้ค่ะพี่มิวพี่ดาวค่ะ

มีคลิปซีรีส์อันที่สองออกมาอีกเป็น episode สอง ค่ะ
ทำเอาชาวเน็ตโอ้โหนี่เป็นเวอร์ชั่นเลือดกลบปากนะคะ
แบบว่าเต็มเลยทีเดียว
คลิปหลังเหตุการณ์ฟันหน้าหลุดไปสองซี่
ก็มีเสียงโวยวายของหญิงสาวรายหนึ่ง
กำลังต่อว่าชายหนุ่มถึงพฤติกรรมการเล่นพิเรน
เรนเล่นแผลงจนถึงขั้นฟันหลุดเลือดท่วมขนาดนี้นะคะ

ผู้คนก็เข้ามาวิพากษ์วิจารณ์นะคะถึงเหตุการณ์ในคลิป
บางรายก็แสดงความเป็นห่วง
ที่บางส่วนก็นี่จัดฉากหรือเปล่า
เพราะว่าตอนที่ฟันหลุดเนี่ยทำไมเลือดถึงไม่ไหล
หรือว่าเป็นคลิปหลอกคนดูหรือเปล่า
แต่ก็เท่าที่ดูแล้วก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
ต้องดูกันต่อไปนะคะ

เขาอาจจะบอกว่าใช้ฟันปลอมติดเหงือกไว้หรือเปล่าแล้วก็เลยหลุดแล้วก็อัน
ที่สองก็ทำมีเลือดอะไรอย่าง งี้ ยังไงก็ตามคนส่วนใหญ่ก็ อ๋อ

เราก็ขำนะแต่ขำๆแล้วก็แบบจับ ฟันหน้าเราไปด้วยหวาดเสียวไปด้วยนะคะ

แต่ว่านะบางอย่างก็เป็นความสามารถ

อาจเกิดเหตุไม่คาดฝันได้

แต่ว่าไม่นานมานี้มีคลิปที่ถูกพูดถึงอย่างมาก

ผู้ชายเป็นฟันผู้หญิงเป็นผมค่ะ
นี่ก็เป็นสาวสาวชาวจีนเหมือนกัน

เธอก็ได้ถูกดึงผมออกไปจากหนังศีรษะอย่างรวดเร็ว
ซึ่งสะอื้อหือ หายไปเลยอะพี่ มิ้ โอ้ย โอ ย
เหตุการณ์นี้นะคะพาทำให้เจ้าตัวเนี่ย
ต้องไปพบแพทย์ให้ช่วยรักษากันเลยทีเดียว
สวยไม่ไม่ชอบอยากเป็นแมนจู
มันน่าจะมีอาการถลอกหรือไม่ก็ดึงแบบฉับพลัน
ก็น่าจะเจ็บนะคะเพราะเป็นบริเวณค่อนข้างกว้างนะตรงนี้
ถ้าโดนดึงไปแบบหนังศีรษะรากผมไปหมดแล้ว
มันจะปลูกขึ้นอีกหรือเปล่าเราก็ไม่รู้ไง
คือถ้ามันทั้งทั้งอย่างเงี้ยพี่มิว

เป็นกำลังใจให้กับทั้งสองคนด้วยนะคะ
ฟันนี่น่าจะต้องไปรากเทียม
นะคะส่วนผมก็เบอร์กามอสล้อเล่น
นะคะ สามารถติดตามกันต่อได้นะคะ
ว่าใครจะมีใครทานข้าวโพดด้วยสว่านอีกหรือเปล่า
ไทยอย่าทำนะคะเราเป็นห่วงคุณผู้ชมนะคะ